ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันก่อนทั้งเมื่อคืนนี้
แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โอ้โหต้องบอกคราวนี้เนี่ยเทกระจาด
กระจายเต็มถนนจริงอะไรกระจายรู้ไหมฮะเนื้อไก่สดคุณผู้ชมฮะ
เนื้อไก่แบบนี้นะฮะถ้าคนเห็นแต่ภาพอาจจะโอ้โห

แต่นี่คือแค่เนื้อไก่นะแต่ว่าเต็มถนนเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองที่ผ่านมานะครับ
ที่ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าช่วงหน้าบริษัทนครชัยแอร์นะครับ
ต้องปิดการจราจรช่องทางหลักทุกช่องทางนะฮะ

ไปจนถึงช่วงทางขึ้นต่างระดับรัชวิภาเลยนะครับ
เพื่อเป็นการเคลื่อนย้ายแล้วก็ต้องเก็บนี่คุณ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องมาเก็บกวาดนะฮะ
สำหรับเศษไก่สดแบบนี้ตกอยู่เกลือนถนนฮะ
น้ำหนักของไก่สดทั้งหมดที่ขนมา
คือ สองพันสามร้อย กิโลกรัมหรือกว่า สอง ตันนะครับ
คนขับรถกระบะขนไก่ก็คือนายสุรเชษมโนสาร
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ย
ขับรถขนไก่ออกมาจากบ้านย่านรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อจะนำเนื้อไก่สดไปส่งให้กับโรงงานลูกชิ้น
ย่านปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ใช้ความเร็วของการขับประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ยางล้อด้านหลังซ้ายแตกทำให้รถเสียหลัก
พุ่งชนแบรีเออร์เกาะกลางถนนวิภาวดี
จนพลิกตะแคงถลายเป็นทางยาวคุณดูสิ
นี่ล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยฮะ
ถลายมาแบบนี้หนึ่งร้อยเมตรนะครับแน่นอนแล้วฮะ
พอล้อชี้ฟ้าก็ต้องเทกระจาดฮะ
เนื้อไก่หนังไก่อกไก่สดที่ขนมากระจายเกลื่อนถนน
เขาบอกโชคดีนะตอนนั้นไม่ไปชนซ้ำกับรถคันอื่นนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำรถกระบะ
ไปตรวจสอบที่สนวิภาวดีนะครับ
มีการประสานเจ้าหน้าที่แขวงการทางกรุงเทพ
เข้ามาช่วยทำความสะอาดบริเวณผิวการจราจร
หลังจากเก็บซากไก่ทั้งหมดแล้ว
กว่า สอง ตันหรือว่า สองพันสามร้อย กิโลเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตรงนี้ยังมีคราบน้ำมันรถ
แล้วก็คราบไขมันของไก่นะคุณ

ก็ต้องเอารถมาฉีดมาล้างกันอีก
ใช่ค่ะเพราะบางทีมันจะเป็นคราบแบบลื่นๆคาวๆแบบนี้ค่ะ
จนกระทั่งสามารถเก็บกวาดทำความสะอาดได้นะฮะก็

ถึงเปิดช่องทางการจราจรนะครับ
นี่เขาบอกว่าดีนะไม่พลิกคว่ำตอนเช้า
ตอนที่การจราจรกำลังติดขัดเนี่ยโอ้โหสงสัยวิภาวดีจะเป็นอัมพาตนะครับ